คนเข้าไปดูเป็นล้านเกือบสองล้านแล้วคุณภาคภูมิคลิปนี้
เป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ
ดูแลผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยที่เขาขยับขยื่นตัวไม่ได้
ใส่สายเครื่องช่วยหายใจห้อยระยงระยาง
เหมือนกับญาติของผู้ป่วยที่อยู่เตียงตรงกันข้าม
ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้
ดูพฤติกรรมของพยาบาลคนนี้นะคะ
คลิปนี้เผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
แล้วก็ถามหาจัญญาบันวิชาชีพพยาบาลอยู่ตรงไหน
คือดึงผู้ป่วยแรงมาก
แล้วก็โยนผ้าห่มลงเนี่ยดึงแบบนี้
โยนผ้าห่มลงไปที่หน้าแบบลงไปปิดหน้าเขาอะ

แล้วค่อยเอาผ้าไปหนุนหนุนหัว

มันเห็นชัดนะคะเนี่ย
เออ ทำไมต้องรุนแรงอะไรขนาดนี้
หรือว่าจะบอกว่าเป็นวิธีการ

ก็วิจารณ์กันไปต่างนานา
หนึ่งก็แน่นอนก็ตำหนิการทำงานของพยาบาลคนนี้

หรือพยาบาลเป็นผู้หญิงคนเดียว
เวลาจะเคลื่อนผู้ป่วยอาจจะต้องใช้แรงเยอะ

เวลาจะขยับตัวอะไรแบบนี้อาจจะไม่มีแรง

สะอาดช่วยเหลือผู้ป่วย

คนเข้าไปดูกันเป็นล้าน

คนโพสต์เขาระบุข้อความว่าจัญญบันของพยาบาลแบบนี้เหรอ
เนี่ยค่ะความผิดอยู่ที่ตัวบุคคลใช่ไหม
พ่อก็เคยป่วยหนักแบบนี้แต่ดีนะที่แม่เฝ้าตลอด
ถ้าไม่เฝ้าอยู่ไม่รู้ว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
ที่เจออาจจะมีบ้างที่พูดจาไม่ดีแต่ไม่เคยเจอการกระทำในลักษณะแบบนี้
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่คนโพสต์คลิปนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณการ์ตูน คุณการ์ตูนเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นเย็น
บอกกับเราว่าคลิปนี้ตัวเองไม่ได้ถ่าย คนถ่ายเป็นคนรู้จักกัน
พ่อของคุณการ์ตูนเคยมารักษาอาการโรคหัวใจที่โรงพยาบาลแห่งนี้ล่ะค่ะ
ก็ได้รับการปฏิบัติจากพยาบาลคล้ายแบบนี้เหมือนกัน
ตอนที่พ่อป่วยเคยปะทะคารมกับพยาบาลมาแล้วเหมือนกัน
คุณการ์ตูนบอกว่าเท่าที่ได้พูดคุยกับญาติคนไข้ที่ไปเฝ้าไข้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ
ทุกคนออกปากไปตามกันว่าได้รับการปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งนี้ในลักษณะที่ไม่เหมาะสม

ถ้าสายที่ระโยงระยางต่างในตัวคนไข้หลุดออกไปจะเกิดอะไรขึ้น
อาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่เสียสละ
การที่คุณจะมาประกอบอาชีพนี้ก็ต้องมีความเสียสละและปฏิบัติตามจัญญาวิชาชีพของตัวเอง
เรื่องนี้คุณการ์ตูนบอกว่ากล้าพูดเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะว่ามันเกิดขึ้นจริง
ก็ทราบมาว่าทางโรงพยาบาลจะแถลงข่าวก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าโรงพยาบาลจะแถลงชี้แจงคลิปนี้อย่างไร
ซึ่งเรามีเสียง โรงพยาบาลแถลงนะคะเดี๋ยวเขาจะแถลงช่วงสองทุ่มที่ผ่านมา เดี๋ยวเราจะนำเสียงการแถลงมาให้
เพราะว่าตามรายงานข่าวบอกว่าแถลงไปสองทุ่มที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะมีภาพการแถลงนะคะ
คือโรงพยาบาลเขาออกมายอมรับแบบนี้คุณผู้ชมขออภัยนะถ้าเราไม่มีเสียงให้นะแต่เรามีภาพนี่ค่ะ
โรงพยาบาลเขาออกมายอมรับนะคะว่าเกิดขึ้นจริงถามว่าโรงพยาบาลอะไรอยู่ที่ป้ายด้านหลังเลยค่ะ
อ่านได้เลยค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมส่งข้อความมาถามว่าโรงพยาบาลอะไร

เนี่ยค่ะ เห็นชัดๆ ตัวหนังสืออยู่ด้านหลังนะคะ ยอมรับว่าเกิดขึ้นจริงแล้ว ก็รู้ว่าพยาบาลคนนี้คือใครก็คือคนที่ยกมือไหว้เนี่ยค่ะออกมาไหว้ขอโทษ ครับคืออืมครับ
คือโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็ยอมรับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงแต่ว่าเขาเพิ่งแถลงเนี่ยฮะเมื่อค่ะ

ทุ่มนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถ้ามีเสียงชัดเจนมาแล้วฟังได้ใจความว่าตกลงข้อเท็จจริงทั้งหมดรายละเอียดทั้งหมดมันเป็นอะไรยังไง

เวลาญาติ

คนจะมาดูแลญาติเราที่นอนอยู่ที่เตียง

แต่ผมว่าไม่ใช่ทุกที่หรอกนะมันก็มีอยู่